รวมถึงเรื่องของการเดินทางไปไหนต้องระมัดระวังเรื่องของอุบัติเหตุ
นี่ฮะจากโค้งสิบหกศพกลายเป็นโค้งสิบแปดศพแล้วนะฮะ
เพราะมีอุบัติเหตุและทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มอีกสองราย
ทีนี้ชาวบ้านที่เคยตั้งชื่อโค้งตรงนี้ไว้โค้งสิบหกศพ
จะทำบุญกันไปหมาดทั้งอุทิศส่วนกุศล
ให้กับวิญญาณสัมภเวษีแก้อาถรรพ์โค้งตรงนี้

เกิดอุบัติเหตุอีกแล้วและมีคนตายอีกสองนะครับ
กลายเป็นโค้งสิบแปดศพนะครับ
นี่ฮะภาพเหตุการณ์แล้วก็มีประชาชนจำนวนมาก
ชาวบ้านจำนวนมากมาบุงดูเหตุการณ์นะครับ
โดยที่ขอบสะพานพบร่องรอยของการถูกเฉียวชน
มีชิ้นส่วนของรถจักรยานยนต์กระจายอยู่ทั่วบริเวณเลยนะครับ
โดยตัวรถจักรยานยนต์ตกลงไปในน้ำ
เจ้าหน้าที่ต้องช่วยกันใช้เชือกดึงขึ้นมา
ด้านหน้ารถสภาพพังยับเยินเลยนะครับ

ในช่วงถนนที่เลยวัดวังสรรพรสไปเล็กน้อย
ชาวบ้านแต่เดิมตั้งชื่อตรงนี้บอกว่าเป็นโค้งสิบหกศพ
เพราะว่าเกิดอุบัติเหตุบ่อยครั้ง
มีผู้ได้รับบาดเจ็บแล้วก็มีผู้เสียชีวิตหลายคนหลายครั้งแล้วนะฮะ
ในครั้งนี้มีผู้ได้รับบาดเจ็บสาหัสหนึ่งราย
แล้วก็ตกลงไปในน้ำอีกหนึ่งราย
ประดาน้ำพร้อมกับเจ้าหน้าที่กู้ชีพ

ก็ช่วยเหลือผู้บาดเจ็บที่ บาดเจ็บอยู่บนถนน
แต่ว่าเสียชีวิตในเวลาต่อมานะครับ
ส่วนอีกรายที่ตกลงไปในน้ำชุดประดาน้ำ
ได้ค้นหาจนพบนะครับว่าเป็นชายฮะ
ทราบว่าเป็นชาวกัมพูชาเสียชีวิตจมน้ำนะครับ
เจ้าหน้าที่จึงนำส่งโรงพยาบาลขลุง

แล้วก็เจ้าหน้าที่พิสูจน์ชนะสูตรต่อไป
นะครับ นายทานนิสยันนะครับชาวบ้านที่อาศัยอยู่ในพื้นที่แถวๆนี้

แต่เดิมชาวบ้านก็เรียกว่าโค้งสิบหกศพแล้ว

มีผู้เสียชีวิตมาแล้วจำนวนหกสิบหกศพ
ชาวบ้านต้องสร้างสาราเลยนะคุณนะ
สร้างสาลาสำหรับจัดพิธีกรรมสวดส่งวิญญาณ
ทำบุญให้กับสัมภเวษีทุกปีเลยนะฮะ

ก็ต้องมีจัดพิธีแบบนี้นะครับ
จากนั้นก็ไม่มีผู้เสียชีวิตเป็นเวลาเกือบสิบปีแล้วคุณ
จนมาถึงเมื่อคืนนี้
เกิดอุบัติเหตุรถจักรยานยนต์ชนราวสะพาน
ทำให้มีผู้เสียชีวิตเพิ่มขึ้นอีกสองราย

และตอนนี้กลายเป็นโค้งสิบแปดศพเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะฮะ

พอวันวันที่สามมกราทำบุญถุงทุกปี
มามาชาวบ้านเขามาทำกันเต็มชาวบ้านอะเนาะ

ส่วนชาวบ้านที่อยู่แถวนี้นะครับ

แล้วก็เห็นว่าหลุดโค้งไปชนราวสะพาน
แล้วก็คนหนึ่งก็ศีรษะกระแทกพื้น

ส่วนอีกคนตกลงไปในน้ำในท่าเนี่ยนะฮะ

แล้วก็มาเสียชีวิตทั้งคู่ตรงจุดนี้
ทีนี้ชาวบ้านจะเรียกกันยังไงเดียวคุณ

โค้งสิบหกศพกลายเป็นโค้งสิบแปดศพ
ชาวบ้านก็คงต้องตั้งชื่อใหม่ไว้แบบนี้นะครับ

คือเพื่อจะเป็นการเตือน
เตือนให้คนขับขี่ไปมาแถวนี้

เพราะว่าตรงนี้มันกี่ศพกี่ศพเข้าไปแล้ว
จนตอนนี้มีสิบแปดศพแล้วนะครับ
จะได้ระมัดระวังไม่ให้เกิดอุบัติเหตุรุนแรงขึ้นมาอีก
พอถ่ายจากภาพมุมสูงเห็นชัดเลยนะ

แต่เอาจริงนะคือนอกจากการตั้งชื่อแล้ว

มันจะกลายเป็นแบบแปดสิบศพเก้าสิบศพร้อยศพแบบนี้

ชาวบ้านบางคนบอกว่าถ้าเราเพิ่มจำนวนไปเรื่อย